รายุค่ะ นอกจากจะมีผลงานละครนะคะ ให้เราได้ชมกันแล้ว
ตอนนี้ค่ะล่าสุดนั้นมีผลงานเป็นนักเขียนด้วยนะคะ

ก็เลยมาเขียนเล่าประสบการณ์ลงนิตยสารชื่อดังให้ผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
พวกเราจะไปดูสัตว์กันครับ เช้านี้เช้ามากๆ
ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปเร็ว
เจมส์จิรายุพระเอกสุดฮอตของเราค่ะ
ได้แสดงความสามารถด้านการเขียนแล้วก็การถ่ายภาพด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกเลยนะคะ

เมืองที่ได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นสวรรค์แห่งทะเลทราย
แล้วก็ร่ำรวยที่สุดในโลกค่ะ
พร้อมเก็บภาพความประทับใจตลอดทริปที่ได้เที่ยวชมสถานที่ต่างนะคะ
ทั้งมัศยิตชีคซาเยสแกรนค่ะ
มัศยิตหินอ่อนที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ติดอันดับโลก
นั่งรถชมธรรมชาติในบรรยากาศซาฟารี
สัมผัสสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังสนุกตื่นเต้นกับการเล่น
โต้เรือใบบนทะเลทราย
ในบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่อนข้างโรแมนติกทีเดียวค่ะ
ครั้งแรกที่ได้ฝึกบังคับเหยี่ยวด้วย
ขี่ม้าขี่อูดในทะเลทราย
โดยหนุ่มเจมส์จีค่ะในฐานะบรรณาธิการรับเชิญนะคะ
แล้วก็รักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ
ก็ไม่พลาดถ่ายภาพสไตล์ของตัวเองมาฝากแฟนด้วย
โดยสามารถติดตามผลงานสุดพิเศษของเขาได้นะคะ

เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ใหม่ทั้งหมดตั้งตั้งแต่ผมมาเขียนคอลัมน์แล้ว
มาถ่ายรูปเพื่อมาทำคอลัมน์แล้ว
แล้วก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อาจจะได้เคยเห็นบ้างในรูปในอะไร
แต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยครับมันต่างกันมากๆ

ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเขียนยังไงให้ถูกใจ ผู้อ่านหรือว่าเขียนยังไง

ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสกับอะไรได้เรียนรู้อะไร
ก็เขียนมาในสิ่งสิ่งนั้นก็อย่าลืมติดตามนะครับ